สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาทีไร
สำนักงานตำรวจก็ท่องเป็นคาถานโมตัสสะไปทุกทีว่าจะเร่งจัดการ
จะดำเนินการจะสอบสวน กับตำรวจประเภทนี้ แต่คำถามก็คือว่า
ทำไมยังมีตำรวจประเภทนี้เยอะเหลือเกิน ที่ร้องเรียนก็ร้องเรียนไป
ที่ทำแล้ว เจ้าตัวไม่รู้จะไปร้องเรียนที่ไหนก็เงียบไป
ประเด็นที่คุณน้ำแข็งได้สรุปไปเมื่อสักครู่เนี่ย ผมขอ สรุป ซ้ำอีกทีหนึ่งว่า
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นชาวบุรีรัมย์ ทำงานอยู่บริษัท ขายเครื่องไฟฟ้า
สองเดือนสามเดือนทีนึงเขาก็มาให้มาอบรมที่ตำรวจมาอบรมที่กรุงเทพ
แล้วพอวันจะกลับ กลางวันแท้บ่ายสามโมงกว่า
ไปรอรถอยู่ที่นครชัยแอร์ มีชายชะกัน สองสามคน
มาถึงก็ถามว่า มาจากไหน จะไปไหน เป็นคนไทยหรือเปล่า

พยายามจะ ค้นหายาเสพติด ก็ปรากฏว่า
ตรวจค้นตามตัวก็รู้สึกไม่ปลอดภัยก็
ก็จะขอถ่ายถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานคือไม่ปลอดภัย
หมายถึงว่ากลัวจะถูกยัดยา แต่ว่าทำให้ชายสามคนนั้นไม่พอใจ
ยื้อแย่งกันแล้วเอากุญแจมือมาล็อกแล้วก็ซ้อมตัวด้วยซ้อมด้วย
เอาไปโรงพยาบาลเอาไปลงสนประชาชื่น
ล็อกตัวเค้นถามตรวจร่างกายว่าไปเสพยาจากไหนมา
บอกว่าไม่เคยเสพ สุดท้ายขึ้นมา
ปล่อยตัวแต่ว่าก็ถูกซ้อม เห็นภาพไหมครับ
แล้วก็ควักเงินมาร้อยหนึ่งบอกถ้าอย่างนั้นเอานั่งรถกลับบ้าน
จบกัน มันอะไรกันครับเนี่ย มันอะไรกันครับเนี่ย
ประเด็นนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกเพราะคนเคราะห์ร้ายไม่ใช่ไม่ใช่คนดัง
ไม่ใช่ลูกคนสำคัญเป็นชาวบ้านธรรมดา
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า พฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
มันทำกันได้ง่ายเหรอตำรวจ จะขอค้นใครสักคนหนึ่งเนี่ย
มันต้องมีวิธีการยังไงถึงจะถูกต้อง
อยู่ไปขอค้นใครก็ได้หรือจะต้องมีแสดงตัวระเบียบปฏิบัติมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไง คนจะได้รู้ไว้ว่าอ๋อ ถ้ามาแบบนี้เราควรจะทำยังไง
เวลาอยู่ใครจะมาขอค้นตัวเราควรจะทำยังไง
จะคุยกับพันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตรครับ
ท่านเป็นเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
แขกเชิญประจำของรายการนี้แหละครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีฮะท่านรองครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญ
ท่านเห็นข่าวแล้วใช่ไหมครับ อ๋อครับครับเห็นแล้วครับครับ
การที่ ชายชะกันไม่แต่งเครื่องแบบ แล้วอยู่ๆขึ้นมาแล้วตั้งข้อสงสัยว่า
คนนี้เป็นผู้ร้ายหรือเปล่า ค้ายาหรือเปล่าเสพยาหรือเปล่าเนี่ย
เขา เขาขอค้นตัวได้เลยไหมตามระเบียบ เอ่อ มันมันมีสองส่วนนะครับ
การตรวจค้นหาสิ่งผิดกฎหมายตามปวิอาญาก็เรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็การขอตรวจปัสสาวะ
เพื่อหาสารเสพติดก็อีกประเด็นหนึ่งนะฮะ ตำรวจเรื่องนี้นะครับ
เป็นตำรวจจริงแน่นอนใช่ไหมฮะเคสนี้ เห็นว่าเป็นตำรวจจริง
เป็นตำรวจจริง สนประชาชื่นเป็นตำรวจไม่แต่งเครื่องแบบนะ
ผมไม่เรียกว่าตำรวจนอกเครื่องแบบนะ เครื่องแบบ ตำรวจไม่แต่งเครื่องแบบนะ ฮ่าฮ่านอกเครื่องแบบครับ
ครับคืออย่างนี้ฮะเขาค้นเนี่ยหนึ่งก็ค้นตัวเพื่อหาสาร
หาสิ่งผิดกฎหมายนะครับแต่การค้นเพื่อหาสิ่งผิดกฎหมายเนี่ย
มันก็จะต้องมีเหตุอันควรสงสัยนะฮะ เหตุอันควรสงสัยในเบื้องต้นก่อนว่า
เพราะอะไรจึงสงสัยว่าเขามีสิ่งผิดกฎหมายที่ครอบครอง นะฮะ
ไม่ใช่เห็นตัวผอมหน้าดำแล้วก็จะไปสงสัยมันไม่ใช่นะครับ
เหมือนคล้ายว่า ลักษณะเหมือนคนติดยาเนี่ยไม่ สงสัยแค่นั้นไม่พอ
ไม่เกี่ยวฮะจริงนะฮะ มันจะต้องมีเหตุคนติดยา
บางทีก็ไม่ได้มียาอยู่ในตัวนะฮะในแง่ของปวิอาญานะฮะ
แต่ประเด็นที่เนี่ยมันมีทั้งเรื่องการค้นนะฮะ
ตามปริยาในการหาสิ่งผิดกฎหมายเลยเป็นอาวุธก็ดียาเสพติดก็ดีก็ไม่เจอ
ไม่เจอก็จะมาใช้อีกเรื่องหนึ่งก็ในเรื่องของตรวจปัสสาวะนะฮะ
การตรวจปัสสาวะไม่ใช่ว่าตำรวจทุกคนนะครับจะมีอำนาจในการไปตรวจใครนะครับ นะครับ
ตรวจปัสสาวะเพราะการตรวจปัสสาวะเป็นการตรวจตามกฎหมายยาเสพติดครับ ซึ่ง
บุคคลที่จะมีอำนาจในการตรวจนั้นนะฮะจะต้องมีฐานะเป็นเจ้าพนักงานปสเท่านั้น
ครับ ได้รับการแต่งตั้งปีต่อปีนะฮะเป็นเจ้า
เขาจะไม่ออกบัตรนี้ให้แล้วนะฮะ เมื่อมีนะฮะฐานะเป็นเจ้าพนักงานปส. ฮ่าฮ่า
มีบัตรปสแสดงแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีเหตุประกอบฮะ
มีกรณีจำเป็นและมีเหตุอันควรเชื่อว่าบุคคลนั้นเสพสารเสพติด
จำเป็นและเหตุอันควรเชื่อนะครับ
เหตุอันควรเชื่อก็ไม่ใช่ว่าพอถามหน่อยเรียนที่ไหนบอกเรียนอาชีวะปุ๊บสงสัยเลย
ไม่ใช่นะ เหตุอันควรเชื่อเช่นว่า
คนนั้นไปเมานะฮะอารวาสนะฮะเมายามีพฤติการอะไรก็แล้วแต่
หรือมีพฤติการกำลังเสพอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งอาจจะไม่ใช่ยาเสพติด
แต่ว่าทำให้เข้าใจว่าเป็นยาเสพติดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ครับ
อันนี้สำคัญครับเขาใช้คำว่ากรณีจำเป็นและมีเหตุคุณ
ต้องจำเป็นนะครับและเหตุเป็นควรเชื่อ
ต้องตั้งคำถามว่ากรณีตำรวจประชาชื่นเนี่ยสองคนเข้าไปขอตรวจนะฮะ
คนนี้เขามีเหตุจำเป็นและมีเหตุอันควรเชื่ออย่างไร
ถ้าไม่มีก็ถือเป็นการปฏิบัติมิชอบนะฮะ ครับปัญหาคือ
ถ้าตำรวจจะตรวจค้น เรากลัวว่าเดี๋ยวจะมายัดยาให้
แล้วก็มาลีดไถเงิน แล้วเราไม่ยอมให้ตรวจค้น
แล้วเขาเอากุญแจมือมาใส่เนี่ยเขามีสิทธิ์ตำรวจมีสิทธิ์ไหม
มันก็ไม่มีตั้งแต่การตรวจค้นนะฮะแต่อย่าว่าใส่กุญแจเพราะใส่กุญแจมือเนี่ย
มันจะต้องพบความผิดแล้วเช่นพบยาเสพติดพบอาวุธฮะ
อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ครับนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะต้องใส่กุญแจมือ
ในทุกกรณีเขาถือว่าต้องพันธนาการเพื่อเพียงจำเป็นไม่ให้เขาหนีเท่านั้น
นะฮะกรณีตามข่าวเนี่ยนะครับตรวจแล้วก็ไม่พบอะไรนะฮะฮะ
แล้วก็ไปจับเขาใส่กุญแจมือทำไมก็ไม่รู้ อืมคงคล้ายๆว่า ปล้ำกันน่ะ
แต่ว่าทางตำรวจตั้งสามคนนะมันมีเหตุอะไรที่ต้องไปใส่กุญแจมือ
แล้วเหตุอะไรจะต้องไปซ้อมเขาเนี่ย ไปทำร้ายร่างกายเขาเนี่ย
มันมัน อันนี้ อันนี้ประชาชนทำอะไรได้บ้าง
เอ่อก็มันมีสองส่วนนะฮะการเอ่อป้องกันสิทธิของตัวเองในขณะที่เกิดเหตุตอนนั้นเนี่ย
อาจจะลำบากนะฮะแต่ก็ต้องทำนะฮะแต่ที่สำคัญเมื่อมันเกิดเหตุผ่านไปแล้ว
อย่างคุณคนนี้เขาไปแจ้งความเนี่ยก็ถูกต้องแล้วฮะ ครับ
เนี่ยแต่ว่าไปต้องไปแจ้งความที่บุรีรัมย์เพราะอยู่บ้านอยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมฮะ ฮ่าฮ่า
ความจริงนะฮะต้องแจ้งที่ไหนก็ได้นะฮะ
แจ้งกองปราบความจริงเหตุเกิดที่ประชาชื่น
ก็ต้องแจ้งสอนอประชาชื่นนะครับแต่มันก็ไม่ได้ผลอีกอะ
เขาก็คงคิดอย่างนั้น ใช่ไหมฮะ ครับ
ก็เลยไปแจ้งบุรีรำเดี๋ยวบุรีรำก็ต้องแจ้งเอ่อ
ให้กลับมาที่กรุงเทพมาแจ้งที่กรุงเทพอีก ครับ
คือถ้าถ้าจะยอม ยอมค้าความกันอย่างนั้น
ต้องเสียเวลาเยอะใช่ไหมครับ ก็เสียเวลาฮะเสียเวลา
แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่คุณคนนี้เขาจะต้องเป็นธุระคนเดียว
เพราะมันเป็นความผิดต่อรัฐนะครับเรื่องนี้เป็นความผิดต่อรัฐ
ซึ่งนะฮะตำรวจนะฮะภูมิชานะครับไม่ว่าจะเป็นพบต.
รองพบตรผู้ช่วยผู้บัญชาการอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะไปหมดเนี่ย
รวมไปถึงปปชปปทก็เห็นข่าวนี้
ก็ได้ยินเหมือนเราใช่ไหมครับ เขาสามารถเริ่มคดีได้เองเลยนะครับ ครับ
เรียกคุณคนนี้นะฮะส่งฝ่ายเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนนะครับ
ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมบันทึกปากคำเริ่มคดีได้เลยฮะ
ฮะแต่ว่าแง่แง่คนก็ต้องเชื่อว่า สุดท้ายขึ้นมา ตำรวจก็ต้องช่วยกัน
ตอนนี้ย้ายเอาไว้ก่อน พ้นหน้าที่พ้น พ้นจากตำแหน่งตรงนั้นไปก่อน
สักพักหนึ่งเลือกเงียบเดี๋ยวก็กลับมาใหม่
แล้วคดีมันก็ไม่ไปถึงไหนมันจะทำยังไง
เอ่อไอ้เฉพาะหน้าเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นอย่างที่คุณสุภาพว่านะ
มันรับรองไม่พ้นหรอกครับนะฮะถ้าเขาเอาจริงนะครับ
ตำรวจกลุ่มนี้จะต้องถูกพักราชการนะฮะ
ถึงขั้นถูกพักราชการนะฮะ มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ตามระเบียบนะฮะเมื่อคุณไปกระทำความผิดอาญาอย่างกรณีอย่างนี้นะฮะ
ครับ คุณไปขอตรวจค้นเขาโดยไม่มีเหตุ
ควรสงสัยใดนะฮะแล้วค้นแล้วคุณก็ไม่พบนะฮะ
แล้วคุณก็ไปทำร้ายร่างกายเขาอีกนะครับ เราก็ไม่รู้รายละเอียด
อาจจะอาจจะอธิบายว่าเป็นการปลุกปั้มกันอะไรก็แล้วแต่นะฮะ อ่า ครับ
แต่ว่าก็เป็นการปฏิบัติที่เกินกว่าเหตุหรือก็นะฮะเข้าข่ายเจตนาทำร้ายหรือเปล่า
เราก็ไม่ทราบต้องให้คนนี้เขาให้ข้อมูลครับ
ง่ายที่สุดตอนนี้ก็คือว่า ตั้งข้อหาว่ามียาเสพติดไว้ในครอบครอง
เนี่ยเป็นข้อหาที่เจอกันบ่อยมากแล้วก็ พอไปตรวจไม่เจอก็แล้วไป
เจอคนที่เขาไม่อยากเอาเรื่องก็แล้วไป แต่ว่าก็มีเยอะที่เขากลัวว่า
ให้ตรวจค้นเดี๋ยวในมือหนีบเข้าไปแล้วทำเป็นทีไปล้วงกระเป๋า
เอานี่ไงเจอห้าเม็ดสิบเม็ด ฉะนั้นเนี่ยครับ
เราปฏิเสธได้ไหมว่า ไม่ให้ค้น
ถ้าเขาไม่มีเหตุนะฮะผมขอแนะนำอย่างนี้นะครับ
ว่าถ้าเจอตำรวจไม่ว่าจะในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบ
ตำรวจปลอมตำรวจจริงแต่ถ่ายรูปก่อนเลยฮะ

ก็นี่ไงที่มีเรื่องกันเนี่ยเพราะไปขอถ่ายรูปนี่แหละ
ก็ก็นั่นนะฮะเมื่อเป็นเหตุให้เขาโมโห
ถ้าไม่ถ่ายรูปไว้เนี่ยนะครับเผลออาจจะคนนี้อาจจะมียาในกระเป๋านะฮะ
ใช่ไหมครับนี่ก็ยังดีว่าถ่ายรูปไว้ตั้งแต่แรก
ถ่ายภาพก่อนเลยครับเบื้องต้นเลยถ่ายภาพเคลื่อนไหวเลยนะฮะ ครับ
แล้วจะทำอะไรก็ทำแล้วคุณต้องพร้อมรับผิดชอบนะฮะ
ถ้าหากว่าคุณทำแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นไปตามตัวบทกฎหมาย
ท่านรองประเมินว่า เรื่องลักษณะแบบนี้ยังมีเยอะไหมครับ
มีเยอะมากครับเยอะมากผมฝากเสียงตรงนี้ไปถึงท่านนายกเลยนะครับ
ว่าประชาชนเดือดร้อนนะครับจากเรื่องการตรวจเมาตรวจปัสสาวะโดยไม่มีเหตุเนี่ยนะฮะ
การตรวจค้นการตั้งด่านการนำสิ่งกีดขวางมาขวางทางหลวง
มันเดือดร้อนเยอะแยะมากมายนะครับแล้วล้วนแต่ผิดกฎหมายนะครับ อ่า
ท่านนายกต้องตระหนักนะครับว่ามีประชาชนจำนวนมากที่ได้รับความเดือดร้อน
แล้วก็ไม่มีใครคิดแก้ไขอะไรจริงจัง เขาเขาจะอ้างสองสองเรื่อง
หนึ่งถ้าไม่ทำความผิดอย่าไม่ต้องเดือดร้อนสอง ไปอะไรมาก
ตำรวจเสียกำลังใจเขาก็ทำงานเหนื่อยหนักอยู่แล้ว ทำไง อืม
ไม่ไม่จริงหรอกครับคุณสุภาพตำรวจส่วนใหญ่นะฮะผมเชื่อว่าร้อยละเก้าสิบเนี่ย
ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้แต่จะมีตำรวจส่วนน้อยที่มีพฤติกรรมลูกแก่อำนาจ
ไอ้ พวกกลุ่มหาเงินนะฮะ นะฮะพวกนี้ถ้าทำก็จะทำตลอด อืมอืม ครับ
คนไม่ทำก็ไม่ทำนะฮะ ครับ ไอ้พวกที่ทำก็ทำตลอด
ทราบทราบกันอยู่ว่าสืบสวนประเทศเรานี่ทำอะไรกัน ภูมิตา ครับ
เพราะฉะนั้นผู้บัญชาก็จะไม่กล้าลงโทษคนพวกนี้จริง
อืม ก็ย้ายไปแบบที่เห็นเนี่ยแหละครับ เรื่องนี้ลองตามดูนะฮะว่า ครับ
สุดท้ายชะตากรรมหรือว่าการปฏิบัติต่อตำรวจสามคนอะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ย

ครับเอาล่ะจะตามจะตามดูครับจะตามดูจะเป็น กรณีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับ
เพราะมีฉะนั้นแล้วอยู่ดีขึ้นมาแล้วมาตรวจมาค้นมาตั้งข้อหาว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า
มียาบ้าในครอบครองหรือเปล่าอ้าวว่ากันต่อขอบพระคุณนะท่านรองครับ

ขอบคุณครับเออ คือเป็นตัวอย่างอีกคดีหนึ่งที่ สื่อให้ความสำคัญ
จะดูว่าสุดท้ายสามคนนั้นที่เป็นตำรวจ จะไปยังไง คดีนี้จะไปยังไง
อ้าวไทยรัฐจะคอยตามตามดูเรื่องนี้ด้วยนะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับแต่เมื่อกี้ที่ท่านได้เปิดเผยออกมาอีกหนึ่งเรื่องน่าสนใจนะอาจารย์สุภาพ
ขนาดนั้นเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าหาเงินได้ก็ส่งนายด้วยไง
นะครับเอาละครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยก็มี